คืบหน้าค่ะได้ตัวคนก่อเหตุแล้วด้วยนะคะ
กรณีที่คุณครูหลายท่านเลยค่ะ

ถูกผู้ชายคนนึงหน้าตาดูเป็นคนดี
ใส่ว่งใส่แว่นไปหลอกว่า

ก็มาโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียล
โพสต์เรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

สุดท้ายจับตัวได้แล้วนะคะ
ทางตำรวจสนหลักสองเนี่ย

ชื่อว่านายชุติศรจันกลัด
หรือเต้ยอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ควบคุมตัวตามหมายจับในข้อหาช่อโกงค่ะ
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

เนื่องจากว่าในห่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ตำรวจได้รับแจ้งความ
คดีที่บอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชาย

อ้างตัวเป็นแพทย์โรงพยาบาลชื่อดัง
ไปขอขมาลาบวชผู้เสียหาย
ส่วนใหญ่ผู้เสียหายเป็นครูตามโรงเรียน
เป็นครูเกษียณอายุราชการตามบ้านพัก
แล้วคนร้ายก็อ้างว่าเป็นอดีตลูกศิษย์

แล้วก็ไปหลอกคุณครูให้ช่วยทำบุญ
แล้วก็ได้เงินจากคุณครูไปเยอะเลยนะคะ

มีผู้เสียหายอย่างน้อยสามสิบราย
ส่วนใหญ่เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งธนบุรี

ซึ่งเป็นหนึ่งในท้องที่ที่มีผู้เสียหายอยู่ในความรับผิดชอบ
เขาสืบรู้ว่านายชุติศรหรือเต้ยคนนี้
หลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

พนักงานสอบสวนไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ก็เลยจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้ในที่สุดนะคะ
ฟังเสียงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
อ้างตัวเป็นลูกศิษย์เป็นบุคคลที่เคยเรียนโรงเรียนนี้สนิทสนม อะไรยังไงอย่างนี้ฮะแล้วก็จะเที่ยวเข้าไปที่โรงเรียนไปหาครู นะครับครูก็ความที่เป็นครูนะฮะเท่าที่ผมทราบก็ พอลูกศิษย์จะไปบวชบ้างอะไรบ้างอ้างอย่างนี้ก็จะให้ตังมาบ้างแต่ปรากฏก็มาทราบตอนหลังว่า อันที่หนึ่งก็คือไม่ใช่ลูกศิษย์อันที่สองก็ไม่
นี่ค่ะก็ผู้เสียหายเยอะนะคะถ้ารู้ว่าตัวเองถูกหลอกในลักษณะแบบนี้

คือตัวผู้ต้องหาในเต้ยหรือนายชุติกรคนนี้

ลาออกมานานแล้วค่ะปัจจุบันไม่ได้ทำงานอะไรค่ะ
ก็ติดเที่ยวค่ะเขาก็ เที่ยวเตรใช้ชีวิตสุขสบาย อืม
เขาร่วมมือกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงนะคะ
ชื่อว่านายธรรมนูลหรือตุ้ยพลอยเลื่อมแสงอายุสามสิบปี
เขาช่วยกันสืบค้นหาข้อมูลครูทั้งครูที่ยังรับราชการอยู่
ทั้งครูที่เกษียณอายุราชการไปแล้วถามอากูค่ะก็คือกูเกิล
เน้นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง

เขาก็ตามไปหาเลยนะไปถึงโรงเรียน
ไปถึงบ้านพักแล้วก็ไปอ้างตัวว่าเป็นสิทธิ์เก่า
กำลังจะบวชเนี่ยค่ะแล้วก็ขอเงิน
ตัวนายชุติกรเองบอกว่ายอมรับเลยว่าทำสำเร็จมามากกว่า ยี่สิบ ราย อื้อฮือ
ได้เงินครั้งหนึ่ง ห้าร้อยถึงสองหมื่น บาทอะ
คุณครูบางท่านใจดีมากให้เป็นหลักหมื่นนะคะ
ก็ท้องที่สอนอหลักสองคดีหลักเขาก็คุณครูนรงไง

แล้วไปหลอกคุณยายแม่ค้าข้างบ้านครูนรงค์
ว่าครูนรงฝากตังค์ไว้ให้ห้าพันนะ
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะไปหาเตียงให้ด้วยจะไปผ่าตัดสุดท้ายคุณครูไม่ได้ผ่าตัดอะ

ใช่ค่ะสนหลักสองบอกว่ามีหลายราย
เขาก็เลยเนี่ยสืบสวนจนจับกลุ่มได้นะคะ
เขาบอกแบบนี้ค่ะเขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ยนะ
ไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายที่ร่วมมือกันอีกคนนึง
ก็ไปเที่ยวตามสถานบันเทิงต่างเนี่ย
สุดท้ายพอถูกจับได้เขาก็เลยบอกว่า
อยากจะขอโทษอยากจะขอโทษผู้เสียหายทุกคนผ่านสื่อมวลชน

แบบนี้ค่ะแต่คุณหลอกเข้าไปโอ้โหสามสิบสี่สิบรายเนี่ย

พ่อแม่ของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
พ่อของในเต้ยเนี่ยบอกว่า
ลูกชายเป็นชายรักชายค่ะ
แล้วก็ชอบเลี้ยงดูเพื่อนชายค่ะ

เคยก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ด้วยนะคะ

ก็จะให้ลูกชายมาทำงานกับพ่อ
พ่อบอกแบบนี้เดี๋ยวพ่อยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
คนเป็นพ่อยอมจ่ายให้
บอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้กับผู้เสียหายทุกรายเลย
เพราะตอนนี้ถือว่าความเสียหายรวมแล้วยังไม่มากนัก
มาไขของครับผม

ใช่ค่ะอีกคนนึงค่ะที่บอกว่าร่วมมือกันทำเนี่ย

นายธรรมนูลหรือในตุ้ยพลอยเลื่อมแสงนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบนะครับแล้วก็เรียกมา
เพื่อที่จะสอบปากคำนะ

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าคดีไม่ได้ร้ายแรงมากนัก